วันนี้วันที่ห้าเนอะมีโอกาสอีกสักประมาณสักสิบวันได้
วันนี่ก็ยาวเริ่มต้นเร็ว
มันต้องวางแผนเพราะบางจุดต้องเดินทางไป
จุดเราเอามาฝากอะไรแบบนี้แต่เรามาฝากก็ไม่เท่ากับคุณต้องไปเอง

ไปเริ่มดูกันก่อนไปที่ปราจีนบุรีกันเลยคุณผู้ชมนี่นะฮะ
มีคนไปเจอต้นตะเคียนคู่ก็คือนางกิติพรมงคลพรมุณีครับ
อายุสี่สิบเก้าปีเขาฝันฝันเห็นผู้หญิงสาวสองคนมาเรียก
บอกว่าข้างถนนในฝันนะบอกว่าตัวเองมีหนี้สินเยอะ
ไม่รู้ทำยังไงดีจากนั้นก็เลยไปเจอต้นตะเคียนอยู่
ริมทางข้างถนนที่สายบ้านวังห้างหนองมันปลา
ตำบลนาแข็มอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ก็เลยมีการนำเครื่องเส้นไหว้ไปขอศักระขอโชคขอลาบกันไป
จนถูกเลขติดต่อกันหลายงวดนะครับ
คือเขาฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาบอก
แล้วเขาก็เลยเดินทางไปแล้วก็เห็นจริงว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้
ก็เลยไปกลับไห้บูชาแล้วก็ขอเลขมา
ล่าสุด ฮือฮาทั้งหมู่บ้านค่ะนะฮะคือเลขท้ายเนี่ย เนี่ย ห้าสองสองเนี่ย

ถูกแล้วปลดหนี้ปลดสินกันทั้งหมู่บ้าน
แต่ก็เขาเล่นใต้ดินเนอะมันเป็นห้าสอง
ไม่ได้ถูกลอตเตอรี่เนอะอันนี้ใครจะ

หน่อยค่ะ

ก็ออกมาขายของตีสี่ตีห้าก็เรียกสาธุมานะแม่
ก็ว่าอย่างนี้ตามลูกมาเด้ออยู่ตรงไหนก็มา
อันนี้แกเข้าฝันว่ามันดูแม่หน่อยแม่อยู่ข้างถนน

จะทำยังไงลูกหนี้สินก็เยอะ
ไปขอในฝันแล้วตื่นมาก็จะเดินทางไป
เยอะอยู่จริงนะฮะก็เลยได้เลขมาก็เลยไปซื้อก็ถูกนะฮะ
สำหรับต้นตะเคียนใหญ่เนี่ยนะฮะวัดรอบต้นได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นิ้ว
ชื่อว่าเป็นต้นพี่ส่วนต้นที่สองเป็นต้นน้อง
วัดรอบต้นได้ประมาณสิบนิ้วนะฮะชื่อว่ากำไรทองกำไรเงินเจ้าค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะหลังจากที่มีผู้โชคดีก็ได้มีการเดินทางไปสมทบรวมเงินกัน
สร้างสารให้กับเจ้าแม่ตะเคียนใหม่แล้วก็จะทำพิธีอันเชิญเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมาในวันที่สิบสองธันวาคมนี้นะฮะ
เชื่อว่าชาวบ้านที่จะมาร่วมกันก็คงจะมาร่วมกันเนืองแน่น
เพราะว่าทำพิธีสิบสองใช่ไหมสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกก็ออกรางวัลอีกแล้ว
นี่คือที่ปราจีนบุรีนะคะคุณผู้ชมทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่อุดรหน่อย
ที่อุดรเนี่ยลุงเศรษฐีคนนี้ปวดเสียนเวียนเกล้า
นี่ เออไม่ที่ให้ดูอันนี้เนี่ยเพราะว่าจะบอกว่าคุณลุงท่านนี้ค่ะ เออ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีป้ายแดง
แล้วก็ไปได้เลขสองสองมาแล้วก็มาซื้อลอตเตอรี่
เพราะว่าคุณลุงแกเนี่ยไปอธิษฐานขอกับหลวงพ่อองค์ดำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้าน
ทีนี้พอถูกรางวัลปั๊บดีใจแป๊บเดียว
แต่ตอนนี้ที่ลุงบอกโอ๊ยมันปวดเสียนเวียนก้าวลุงเหลือเกิน
เพราะว่าพอลุงเกษรถูกรางวัลปั๊บเนี่ยนะ
มีคนเนี่ยแต่งรูปแล้วไปโพสต์บอกว่าแบบนี้
บอกว่าลุงเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะแจกตังค์
ทีนี้ลุงก็เลยไม่เป็นอันกินอันนอนค่ะ
มีคนติดต่อสอบถามมาแบบเพียบๆเลยอะลุงเกษรบอกว่าไม่จริงลุงไม่ได้จะแจกตังค์แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ทำไม่หยุดโพสต์เนี่ยนะเดี๋ยวจะดำเนิน
คดีนะคะ แล้วจะไปทำอย่างนี้กับคุณลุงทำไมก็ไม่ นะฮะ ใช่ไง คุณผู้ชมข่าวต่อไปดิฉันก็มีเรื่องเลขมาให้เหมือนกันจำไว้นะคะ
เป็นถนนบ้านสร้างปราจีนบุรีใกล้สามแยกร้านกระยาศาสตร์บุญเตือน

หมาตัวนี้น่าจะพลัดหลงกับเจ้าของคืออาจจะตกจากรถ
มันก็คอยนั่งเฝ้ามองรถราอยู่ตรงริมถนนจุดเดิม

รอเหมือนรออะเหมือนรอว่าเมื่อไหร่เจ้าของจะวนกลับมารับมันนะคะ
ระแวกนั้นนะเอาข้าวเอาน้ำมาให้มันกินสงสารมันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเข้าไปจับก็ยังจับไม่ได้
แถมเคยมีคนบอกว่าเป็นเจ้าของหมาจะมารับหมากลับบ้าน
แต่พอเดินมาหาหมาแล้วมาเรียกหมาไม่ไปหา
ก็เลยงงว่าเป็นเจ้าของจริงหรือเปล่า
แล้วคือจนตอนนี้หมาตัวนี้ค่ะก็ยังอยู่ที่ตรงนั้น
ยังเฝ้ารอคอยเจ้าของมารับต่อไป
คือดิฉันก็พยายามโยงแหละถนนหมายเลขสามสี่แปด

เออเอ้าทำไมออกแล้วออกอีกไม่ได้หรอ